แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย

ไลน์มาพูดคุยกับเราแล้วก็มาถามว่า
ราศีของพวกเขาเนี่ยนะครับ

เราให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันไง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามต่อนะคะ
รวมถึงเรื่องของรถด้วยวันนี้ทักทายอาจารย์ไก่กันก่อนเลย

อาจารย์กุ๊กไก่หรือว่าพอพาทินีนั่นเองนะคะ

โอเค ราศีที่ถามเข้ามามากที่สุด

ราศีราศีเมษเมษ

ราศีเมษเนี่ยตอนนี้คือปีที่ผ่านมาเนี่ย

ต้องประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควรนะคะ

ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ค่ะ

แล้วเราตอบไปเลยว่า มีลุ้นหนักมาก มีลุ้น

ย้ายราศีทันไหมคะ

เพราะว่าชาวราศีเมษช่วงนี้มีเสน่ห์
มีแต่คนอยากจะเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมนะ
แต่ว่าชาวราศีเมษพื้นฐานเป็นคนที่แบบ
ไม่ง้อใครเวลามีความรักเข้ามาก็ทำเป็นติดดิ้นเนี่ย

แล้วระวังความรักที่แบบเราตามหามานานเนี่ย

เอาแค่พองาม
นี่ก็เป็นคำถามจากชาวราศีเมษ

เขามีถามเข้ามา ถามเข้ามาเยอะนะคะ มีอีกใช่ไหมคะ

อันนี้น่าจะทุกราศีค่ะ
โชคลาภเมื่อวานก็เอ๊ะมีเรื่องอะไรนะ

สำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้ลาบเหมือนกัน
ลาบอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่าเป็นลาบจากความอุตสาหะ

ในช่วงนี้แล้วก็ในเรื่องของ
การลงทุนถ้าสมมุติว่าใครที่จะลงทุนในช่วงนี้
แนะนำให้เป็นการลงทุนแบบระยะยาว

ใครที่แบบมาขอยืมเงินมา

ใช่แต่ทุกการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะ

ทุกเรื่องเลยอะใช่ถามเรื่องการงานเข้ามานะ
การงานตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นเหมือนกัน

ก็คือตอนนี้ก็ทำได้เรื่อยเหมือนกัน
แต่ว่าคือยังไม่ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จ
แต่ก็คือทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแหละยังไม่แบบ

บางคนบอกถูกโกงมาจะได้เงินคืนไหม

คำถามของชาวราศีเมษ
ยังมีอีกสามราศีที่ถามเข้ามามาก

ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ดวงดีมากเลยนะ

ในเรื่องของการงานแล้วก็ทั้งเรื่องของการเงินเรียก

เดี๋ยวเขาก็อยากจะรู้ว่าดีตรงไหนบ้างใจเย็น

มันก็ต้องมีบ้างขึ้นขึ้นลง

อยากจะทำอะไรในช่วงนี้ให้รีบลงมือทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณปลายปีเดี๋ยวดวงจะเปลี่ยน
เพราะจะมีลาหูเข้ามาในดวง
ฉะนั้นคิดอะไรได้นะมีไอเดียจะทำอะไรควรจะรีบทำในตอนนี้
ใช่ราศีต่อมาค่ะก็คือชาวราศีสิงศ์
ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวราหูที่ทับดวงชะตาอยู่เนี่ยกำลังจะย้ายออกไปแล้วนะคะในวันที่สี่ สิงหาคมครับ ค่ะ
สี่สิงหาคมนะ ใช่ค่ะแล้วก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นทุกด้านเลย
มีคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ทำอะไรติดติดขัดสะดุดอะไรอย่างนี้แบบมีอุปสรรค
เพราะว่าตอนนี้ดาวลาหูยังอยู่ในดวงต้องรอหลังสี่ สิงหาคม
เอาไว้เลยหลังจากสี่สิงหาคมแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น

มีอีกราศีหนึ่งนะคะก็คือชาวราศีมีน
ค่ะ ชาวราศีมีน
คือดีมากจำได้เลยสัปดาห์ที่ผ่าน
มาทั้งความรักทั้งเรื่องของโชคลาภใช่ไหมคะ
ใช่ความรักการงานการเงินดีหมดเลย

ช่วงนี้แบบมีแผนมีแผนอะไรให้รีบทำ

อืมอันนี้ก็เป็นรวบรวมข้อความไลน์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่คุณผู้ชมส่งกันมาถามเยอะมากเลยนะคะ
ใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวเราจะรวบรวมกันเอาไว้ถามอาจารย์กุ๊กไก่ให้นะ
แต่ว่าวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของสีรถที่มันถูกฉลกค่ะ
อันนี้ถามอาจารย์ก่อนนะสีรถที่ถูกฉลกเอาคนใช้หรือว่าเอาชื่อของเจ้าของรถ
บางคนบอกว่าชื่อเจ้าของกับคนใช้มันคนละคน

คนที่ใช้รถด้วยตัวเองชื่อไม่เป็นไร
เอาล่ะอาจารย์ค่ะมาดูกัน
การเลือกสีรถให้มันถูกฉลกเขาแบ่งตามวันไหมคะวันเกิด

วันอาทิตย์นะสีที่ใช้แล้วจะแค้วคาดปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุก็คือสีแดง

อันนี้คือใช้ปลอดภัยแล้วใช้แล้วโชคดีล่ะคะ

อยากร่ำรวยจากการขับรถคันนี้

ก็เป็นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะจดทันนะคะ
ต่อไปค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ล่ะคะ

ให้ใช้สีขาวสีเหลืองจะแค้วค่าปลอดภัย

กันแล้วก็สีที่ใช้แล้วร่ำรวยมีทรัพย์
ก็คือสีทองกับสีน้ำตาลนะคะ

สีที่ใช้แล้วจะแค้วคาดปลอดภัยก็คือสีแดง

สีที่ใช้แล้วจะโชคดีก็คือสีทองกับสีน้ำตาล

สีเทาจดไปเลย
นี่นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะหมอไก่
พุธกลางวันเนี่ยสีที่ใช้แล้วจะแค้วคาดปลอดภัยนะคะ

สีที่ใช้แล้วจะโชคดีนะคะก็คือสีเทา

ส่วนสีที่ใช้แล้วจะมีทรัพย์กระเป๋าตุงก็คือสีฟ้าสีน้ำเงิน
คือต้องบอกคุณผู้ชมกันว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยแบ่งเป็นพุธกลางวัน

ก็จะต้องมีคนที่เกิดพุธกลางคืนด้วยใช่ไหม

แล้วสีที่ใช้แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนคือ

ที่ใช้แล้วจะโชคดีก็คือสีเหลืองกับสีขาว

และสำหรับคนที่เกิดวันพระฤหัสบดีคุณชนะด้วย
วันนี้วันเกิดผมเนี่ยวันพฤหัสบดี
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ

สีที่ใช้แล้วจะโชคดีก็คือสีแดง

ผมมีสีขาวผมใช้สีขาวอยู่

สีเนี่ยใช้คันเดียวนี่แหละแต่ว่าช่วงหลังไม่
ล้างสีเหลืองเลยมาขึ้นสนิมแล้วฮะ อันนั้นเรียกสนิมไม่เรียกสีรถ นะคะตอนนี้คุณสีข้างถลอกแล้ว เอาสีเดียวพอ แหมมีหลายสีเหลือ
เดี๋ยวจะจดไว้แล้วก็ไป แต่ยังดีนะเนี่ยขับสีขาวแล้วดูใช้แล้วมีทรัพย์ สองสีนึกว่าขับแท็กซี่

มีคนที่เกิดวันศุกร์รออยู่วันศุกร์ วันศุกร์

ก็คือสีฟ้าสีน้ำเงิน

สีที่ใช้แล้วจะโชคดีก็คือสีแดง

เขียวค่ะนี่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ

วันเสาร์นะคะสีที่ใช้แล้วจะแค้วคาดปลอดภัยก็คือ

สีที่ใช้แล้วจะโชคดีก็คือฟ้ากับน้ำเงิน
แล้วก็สีที่ใช้แล้วมีทรัพย์ก็คือสีแดง
สีที่เรากล่าวมาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบ นะ ครับ

แต่ว่าสีอื่นมันอาจจะไม่ได้เสริมดวง

ตามที่อาจารย์บอกแต่ว่าอาจจะเป็นสีที่เราไม่ต้องหลีกเลี่ยงก็ได้
ถูกไหมคะคือสีที่หลีกเลี่ยงก็จะมีเฉพาะเจาะจงไป
ใช่ ค่ะสีที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ค่ะ ครับ
ให้หลีกเลี่ยงสีฟ้าน้ำเงินเพราะมันเป็นกาลกินีในดวง
นี่ครับตามกราฟิกที่เราจะขึ้นให้นี่แหละ
ฟ้าน้ำเงินนะคะหลีกเลี่ยงเลยคนที่เกิดวันจันทร์ล่ะคะ
จันทร์เนี่ยหลีกเลี่ยงแดง อ่า อังคารเนี่ยหลีกเลี่ยงขาวเหลือง สีแดงนะ ค่ะ อังคารค่ะ
พุธกลางวัน ชมพูห้ามนะ พุธกลางคืนค่ะ ส้ม พุธกลางวันในหลีกเลี่ยงชมพู พุธกลางคืนในหลีกเลี่ยงส้ม
พระหัสสบดีเนี่ยหลีกเลี่ยงดำกับม่วง หลีกเลี่ยงนะคุณชนะ
วันศุกร์ค่ะ ศุกร์หลีกเลี่ยงเทาพวกบอลเงินอะไรพวกนี้ด้วย
และวันเสาร์ค่ะ เสาร์หลีกเลี่ยงเขียวสี
อันนี้คือเรียกง่ายก็คือสีรถที่มันไม่ถูกฉลก
ถ้าเกิดว่าเป็นสีที่ไม่ใช่เสริมดวงแล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องหลีกเลี่ยงก็ใช้ได้เหมือนกัน

แล้วมันมีวิธีการแก้ไขไหมคะอาจารย์สำหรับสีรถที่เกิดว่า
เนี่ยสมมุติว่าเกิดวันจันทร์แล้วใช้รถสีแดง
บางคนก็จะติดป้ายหลังรถสติ๊กเกอร์หลังรถว่า
รถคันนี้สีขาวใช้แล้วดีใช้แล้วรวยอย่างนี้ได้ไหมคะ?

เทวดาเขาก็มีตาเขาก็เห็น

เกิดในวันพฤหัสใช่ไหมคะ

ให้มันเป็นสีที่สีที่เสริมดวงสีที่ถูกฉลก
ก็คือพวกสีส้มสีทองสี ขาวได้
ผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาให้ดู
นี่คือวิธีการแก้เคล็ดนะครับกับสีที่ไม่ถูกฉลก
ไม่ต้องไปแปะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เสียเวลานี่

เป็นปลอกหุ้มพวงมาลัยไงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
บอกหุ้มเกียร์ก็ได้ใช่ไหมสีที่มันถูกฉลกกับเรา
เลือกเลยว่าอยากได้มีโชคมีทรัพย์มีความแคล้วคลาดปลอดภัยแบบไหนก็ได้
หรือว่าจะหลายสีก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เอาสักสีนึงเอาเป็นเมนแล้วกันนะ
รถผู้หญิงเนี่ยบางทีนะผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นรถน้องใบตองว่ามัน
สีเยอะแล้วก็ลกลุงรังขนาดไหน
ที่สีเยอะเนี่ยสีข้างรถอะ สีรถ หลายคัน มาก โอ้โดนขูดขีดเหรอคะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่มีไม่มีนะมีแต่เสา
นี่เป็นวิธีการแก้เคล็ดทำให้รถถูกฉลก
เอา ง่ายๆ คือเอา สีที่มัน ถูกโฉลกกับเราไปอยู่ในตัวรถในกรณี ที่สีเราไม่ถูกใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ มันแนบตัวเรา มันแนบตัวเราด้วยอ่ามันใกล้กับตัวเราด้วยอะไรเงี้ย อา เอาไปตกแต่งในรถแทน อ๋อ ก็จะได้เหมือนว่าเนี่ยเราใช้ไม่ได้ใช้รถสีที่มัน
ไม่ถูกโฉลกนะแต่ใช้รถสีด้านในแทน มันเหมือนกับว่ามันเป็นการเหมือนกับคานคานกัน คานน้ำหนักกันให้มัน balance กันนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ
ถ้าเกิดเราอยากออกรถในช่วงปีนี้ค่ะอาจารย์
มีเลิกงามยามดีอะไรไหม?
เอา เอางี้ก่อนดีกว่าว่าเลิกในเดือนนี้ก่อนดีกว่า ดี
เลือกที่แบบคัดมาคัดแล้วคัดอีกดีมาก
ใครที่อยากจะออกรถในเดือนนี้ เอาปฏิทินขึ้นมา มิถุนายนก่อน
เดี๋ยวมาร์คเลยว่าวันไหนเป็นวันมงคล
ใช่แล้วอาจารย์บอกคัดแล้วคัดอีกเลย
มีด้วยกันสี่เลิก สี่เลิกสี่วัน
วันแรกค่ะ วันแรกค่ะก็คือวันที่ หก มิถุนายน
นะคะ มิถุนายนใกล้แล้ว ใกล้นี้เอง
เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คือมีเลิกวันและต้องมีเวลาที่ถูกฉลกด้วย

เวลาเนี่ยก็คือเหมือนกับเวลาที่เราจะสตาร์ทรถครั้งแรก ค่ะ

คือเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคือสตาร์ท
บิดเลยกุญแจ นับเวลาสตาร์ทรถ
บิดเลยก็คือถือว่าเป็นเลิกและเริ่ม
ผมแนะนำนิดนึงนะก่อนสตาร์ท

เรื่อง ที่สองเนี่ยก็คือวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาที
ที่สามค่ะวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะคะ

เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็มีสี่เลิกด้วยกันในเดือนมิถุนายน
ใครที่วางแผนจะออกรถในช่วงนี้นะคะ

ไปในช่วงเวลาที่เรามาร์คเอาไว้

ใช่แล้วแล้วมีหมายเหตุด้วยนี่อาจารย์ใช่ไหมค
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่สะดวกในเลิก

ของที่มาส่งที่บ้านมันจะไม่มีเลิก

อาจารย์พอพาทินีค่ะ ขอบคุณมากนะครับ

ทุกวันศุกร์นะครับมาเจอกันได้นะครับ